เตือนภัยกันต่อเลยได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อกี้ของคุณมิจฉาชีพใช่ไหม
อันนี้ดิฉันว่าหลายคนไปผูกบัญชีธนาคารกับการช้อปปิ้งออนไลน์ในช้อปปี้เยอะ
แล้วมีใครโดนบ้างไหมคะโดนหักเงินในบัญชีไป
ที่ให้คุณผู้ชมดูอยู่หน้าจอนี้ผู้เสียหายเป็นสิบนะคะ
จริงทั่วประเทศมีผู้เสียหายมากกว่านี้นี่ไปหาทนายรณรงค์เลย
แล้วคือบอกว่าทนายรณรงค์ช่วยหน่อยได้ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้เสียหายเขาบอกว่า
พวกเราเนี่ยไม่ได้สั่งซื้อสินค้าผ่านแอป Shopee นะ แต่เงินในบัญชีธนาคารที่เราผูกเอาไว้
เพื่อชำระค่าสินค้ากับช้อปปี้เนี่ยมันโดนหักไปโดนกันรายหนึ่งเป็น
หลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมอย่างหนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยคุณตั๊กกี้
ยอดเงินรวมก็คือหนึ่งหมื่นบาท

ปี้บอกว่าไม่สามารถคืนเงินให้ได้ค่ะ
เพราะว่ามันผิดเงื่อนไขการคืนเงิน

บัตรเติมเงินเติมเกมออนไลน์แบบนี้

ว่าไม่เคยมีบัญชีเล่นเกมออนไลน์เลย

ผมโดนหักเงินในบัญชีสิบแปดครั้ง

แสนกว่าบาทค่ะ ทั้งทั้งที่ผมไม่ได้ซื้อของเลยใช่ไหม
ใช่แล้วอย่างหนึ่งคือก็โดนหักไปพวกเนี่ย
บัญชีแบบเหมือนกับเติมเกมเหมือนกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะร้านร้านที่หักบัญชีเขาไปเนี่ย
ปัจจุบันยังเปิดขายสินค้าเติมเงินเกมออนไลน์ในช้อปปี้ได้อยู่เลย

ทนายรณรงค์บอกว่าผู้เสียหายไม่ใช่มีแค่นี้
ทั่วประเทศน่าจะมีห้าสิบคนหรือมากกว่านั้น

ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานผู้เสียหายทั้งหมด

ให้ช้อปปี้เนี่ยต้องคืนเงินภายใน สามสิบ วันเอ่อภายใน สาม วันนะคะ ครับ